ภัยของผู้หญิงเยอะจริงนะนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นสภาพหน้าตาของผู้หญิงคนหนึ่ง
คบกับแฟนหนุ่มได้สองเดือนผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไอเดือนแรกก็ยังดีๆ
เดือนที่สองเดี๋ยวดูภาพเลยก็ได้แล้วก็ที่สำคัญพอเลิกกันแล้วนะ
ผู้ชายไม่ยอมเลิกฆ่าแมวเธออีก เป็นการประ

อันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายคือนางสาวปวีนาอายุ สี่สิบ ปีนะครับชาวบ้านตะบนคลองตะเคียน
คือสาหัสเลยอะนะคะ
นะฮะคือเธอต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้กับตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาหลังจากถูกโบ้
โบ้คือใครโบ้เป็นแฟนเธอคบกันได้สองเดือนนะครับ
ทำร้ายซะทุบตีเกือบตายนะครับแล้วก็แมวที่เธอเลี้ยงก็ถูกฆ่าด้วย
ด้วยฆ่าอย่างทรมานเนี่ยเพื่อประชดนางสาวปวีนาโชว์บาดแผลผู้สื่อข่าวดู
เพราะว่าเบ้าตาทั้งสองข้างเขียวช้ำบวมตาซ้ายเนี่ยเกือบปิดสนิทนะครับ
ตามแขนนะฮะแล้วก็หน้าท้องเนี่ยมีรอยเขียวช้ำ
คือเรียกว่าตัวยับไปทั้งตัวนะครับเธอบอกว่าถูกทำร้ายกันมาสี่วันติดต่อกันแล้ว
นางสาวปวีนาเล่าด้วยเสียงสั่นเคลือบอกว่ารู้จักกับนายโบ้ทางเฟซบุ๊ก
คือจริงเฟซบุ๊กมันก็ไม่มันจะไม่ได้เจออย่างนี้ทุกคนนะนะ
แต่ว่ายังไงก็ดูข่าวนี้ไปอุทาหรณ์ด้วยนะครับพูดคุยกันติดต่อกันได้สองเดือน
คบกันเดือนแรกก็ดูไม่มีปัญหาอะไรกระทั่งเดือนที่สอง
โบ้เริ่มจะมีอารมณ์รุนแรงทำร้ายร่างกายตัวเธอ
เธอก็ขอเลิกกับโบ้โบ้ไม่ยอมครับโบ้ไม่ยอมแล้วขู่ที่จะฆ่าให้ตาย
จะเลิกใช่ไหมเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเธอรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่งั้นตายแน่ตายจริงแน่ก็ รีบหนีออกมาโบ้โกรธจัดฮะ อืม
โกรธจัดแล้วทำไงทำตัวไม่ได้ทำตัวไม่ได้ทำแมวครับ
เอาแมวฟาดฝาบ้าน โอ้อารมณ์รุนแรงน่ากลัวมาก
ฟาดแล้วก็จับกดน้ำจนแมวตายครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาซากไปทิ้งไว้ใต้บันได
แล้วก็หนีไป จากนั้นสองทุ่มของวันสิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวาคม
โบ้บุกมาหาถึงบ้านเลยนี่โบ้บุกมาหาถึงบ้านเลยแล้วเข้ามาทำร้ายเธออีก
แล้วแล้วเน้นเตะตรงไหนรู้ไหมเตะตรงหน้าคุณวราพร
ตรงหน้าผู้หญิงเน้นเลยแล้วก็ที่ท้อง
เธอนะครับรีบไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยา
เพื่อรอออกหมายเรียกแต่ว่าโบ้ยังไม่ยอมหยุดนะ
ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามมกราคมนะครับโบ้ยังย้อนกลับมาทำร้ายเธออีกถึงขั้น
คราวนี้กู้ภัยต้องหามเธอส่งโรงพยาบาลครับ

ล่วงแล้วตบกระดูกที่หน้าหนูปูดขึ้นมาค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เราอยู่อย่างหวาดระแวงเลยใช่ไหม

เมื่อคืนนอนก็แบบภาวะตลอดเลย
คืนแต่หนูนอนหนูปวดในท้อง

ค่ะ เขาก็ยังวนเวียนเห็นว่ายังวนเวียนมาใช่ไหม

เขาบอกกูจะฆ่ามึงกูมึง
มึงอยู่ไม่เป็นสุขแน่
ของนางสาวปวีนาเล่าบ้าง

ทำให้พี่สาวและคนในครอบครัวอยู่อย่างหวาดระแวง
สิ่งที่ผู้ก่อเหตุทำมันโหดร้ายมาก
ซ้อมพี่สาวยังไม่พอยังจะฆ่าแมวอย่างโหดเยี่ยมอีก
วันที่เกิดเรื่องนะครับตำรวจก็จับตัวได้นะ

เรียกร้องให้ตำรวจไปตามจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะ

ซึ่งถ้าตำรวจยังไม่ทำอะไรนะฮะ

ที่อาจจะต้องเจอชะตากรรมเหมือนแมวของพี่สาว

ตอนนี้นะคะเพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
พี่โหดร้ายมากเลยยิ่งอีวันที่เขาฆ่าแมวอะ

แล้วก็ให้กู้ภัยน่ะพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

ทำไมคุณตำรวจไม่จับคุณต้องหา
ต้องรอให้พี่สาวหนูโดนทำร้ายจนตายก่อนเหรอ

นี่คือเขาก็อยู่ด้วยความหวาดระแวง

ครับ อืม แล้วไปแบบทารุณด้วยนะคะ